ก่อนหน้านี้ไทยรัฐจอบประเด็นได้เคยเสนอธุรกิจต่างชาติ

โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับทัวร์จีนไปแล้ว
มาในวันนี้ครับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็แสดงความเป็นห่วงในเรื่องนอมินีของนักธุรกิจจีน
ในเมืองท่องเที่ยวที่ตอนนี้เริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับ
โดยไปพบธุรกิจที่เข้าข่ายโนมินีถึง สิบสอง ราย
และตอนนี้ก็ได้มีการขยายการตรวจสอบจาก หก จังหวัดเป็น สิบ จังหวัด
แต่ว่าที่สำคัญครับธุรกิจนอมินีเหล่านี้เริ่มปรับระบบชำระเงิน
โอนเงินข้ามประเทศโดยไม่ผ่านระบบธนาคารของไทยครับ
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญใจกลางเมืองเชียงใหม่
ที่ขาครั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
แฝงไปด้วยนักธุรกิจต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีน
ที่ทำมาหากินโดยใช้ตัวแทนอำพรางหรือนอมินี
เข้ามาทำธุรกิจให้บริการประเภทที่พักและขายของที่ละลึก
จากการตรวจสอบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่า
มีคนต่างด้าวที่เข้ามาประกอบธุรกิจ
และเข้าข่ายเป็นนอมินีในจังหวัดเชียงใหม่มากถึง สิบสอง ราย
เรามีในอำพรางเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวให้ทางให้ทางเอกชนหรือทางท่านผู้ว่าอธิบายนะครับ
ที่บอกว่าจริงๆแล้ว คือท่านผู้ว่าใช้คำว่าเอาเอาเราทุกหยดเลย
คือพูดง่ายๆว่าไม่ยอมเสียอะไรเลยนะครับ มาไม่ได้มาด้วยทัวร์
ต่างคนต่างแยกย้ายกันมาแล้วมาเจอที่มามามาเจอที่เชียงใหม่
เสร็จแล้วแทนที่จะใช้โรงแรมเราก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ถูกๆนะครับ
แล้วตอนหลังในในที่สุดแล้วอาจจะมาช้อปปิ้งโดยโดยโดยคนของเขานะครับ
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับก็จบอย่างเงี้ย
เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราเราคงไม่ยอมนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่า
ได้รับการร้องเรียนในกรณีนอมินีชาวจีน
สร้างความเสียหายให้ธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่
จึงเดินทางไปร่วมประชุมติดตามการแก้ปัญหา
ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
โดยสั่งให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ขยายพื้นที่ตรวจสอบธุรกิจที่เข้าข่ายนอมินี
จากเดิม หก จังหวัดเป็น สิบ จังหวัด
หลังมีตัวเลขบริษัทที่เข้าข่ายเป็นนอมินี
มากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ปัญหายิ่งเพิ่มความซับซ้อนขึ้น

นักท่องเที่ยวชาวจีนใช้จ่ายผ่านระบบการชำระเงิน
โดยไม่มีการทำธุรกรรมผ่านระบบธนาคารไทย
นั่นหมายความว่าเงินไม่เข้าประเทศไทยเลย
ทั้งที่มีการทำธุรกิจในบ้านเรา
แน่นอนว่าไทยสูญเสียรายได้
เพราะไม่สามารถเรียกเก็บภาษีได้แม้แต่บาทเดียว
กลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยรูดโดยที่เราไม่รู้
กลายเป็นว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะครับ
เราสูญเสียเรื่องของภาษีแน่ๆนะครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราเราคงเราเราคงต้องไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ให้ทัน
ในการที่เราจะบริหารจัดการยังไง

จะจะเตรียมรับมือกับปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้อย่างไรบ้างนะครับ

พระราชบัญญัติประกอบธุรกิจคนต่างด้าวหรือกฎหมายนอมินียังมีช่องโหว
ทำให้จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้ไม่ครอบคลุม
ซึ่งอยู่ระหว่างทบทวนคำนิยามของนอมินี
สอดคล้องกับกติกาสากล
และเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพ
ป้องกันการถือหุ้นแทนในลักษณะนอมินี
ที่เป็นการละเมิดกฎหมายและปกป้องธุรกิจท่องเที่ยวของไทยด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน